ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ

ฉะนั้นแก๊งมอดไม้มันทำงานครับ
บุกไปตัดไม้พยูงในวัดที่ยะโสธรครับ

ช่วยจับกลุ่มคนร้ายหน่อยนะฮะ

เดี๋ยวมันจะกลับมา ก่อเหตุ ซ้ำอีก ใช้คำนี้ได้ไหม
ใช้คำนี้ได้ไหมอยู่ในวัดมันจะตัดมันก็ตัด
ใช่นะฮะตอนนี้เนี่ยเหลือก็อยู่ในวัดในโรงเรียนนะครับ

ผู้นำชุมชนและชาวบ้านตะบนกุฎน้ำใสอำเภอค้อวัง
จังหวัดยะโสธรช่วยกันตัดส่วนปลายของต้นพยุงขนาดใหญ่ที่ล้มทับหลังคากุฏิ
เจ้าอาวาสวัดป่าพระโตจนได้รับความเสียหาย
หลังจากเมื่อกลางดึกของคืนวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
มีกลุ่มคนร้ายหลายคนเลยครับ
ใช้รถกระบะเป็นยานพานะและมีเลื่อยโซ่ยน
บุกเข้าไปภายในวัดป่าพระโตแล้วช่วยกันตัดเอาไม้พยุงที่อยู่ในวัดสองต้น
จากนั้นกลุ่มคนร้ายนะครับได้ตัดเอาส่วนโคนต้นขึ้นรถกระบะหลบหนีไปทั้งสองต้น
ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยที่ถูกตัดไปมันมีความยาวไม่ต่ำกว่าหกเมตรครับ
แล้วก็มีมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาททีเดียวนะฮะ
จากการสอบถามพระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุนะครับ
มีเพียง ท่านกับแม่ชีอีกหนึ่งคนอยู่ในวัด
และขณะนั้นเนี่ยไม่กล้าออกจากกุฏิหรอกเนื่องจากกลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
จึงโทรศัพท์ไปแจ้งญาติโยมในหมู่บ้านแต่ก็ไม่สามารถติดต่อใครได้
กระทั่งผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมงครับกลุ่มคนร้ายเนี่ย
พากันยกเอาท่อนพยุงที่ตัดนะฮะเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนขึ้นรถกระบะหลบหนีไปทันที
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมหลายปีมาแล้วล่ะก็เคยมีคนร้ายเข้าไปตัดไม้พยูงภายในวัดป่าแห่งนี้มาแล้วนะครับ
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายไปดำเนิน ไปดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่ากลัวจะมาก่อเหตุซ้ำแล้วก็วัดนี้นะครับพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่
ยังเป็นป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ